ตามต่อเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะกรณีคนร้ายบุกเข้าไปแทงคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปี
เสียชีวิต สามสิบ กว่าแผลที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
วันนี้ตำรวจพาผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ทิ้งมีด
แล้วก็เตรียมฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรชะอำค่ะนี่ก็เป็นภาพตอนที่คุมตัวนายนนทพันธ์
สาวสารหรือว่าในเจมส์เนี่ยนะคะผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์
นางสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
ที่บ้านพักในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
วันนี้พาไปชี้จุดที่ทิ้งมีดแล้วก็เสื้อที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
รวมถึงไปจุดอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็ไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยก็นำตัวมาคุมขัง
ไว้เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ต้องหามีอาการเครียดค่ะไม่ค่อยพูดกับใครก็ต้องเฝ้าดูแลอาการผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
ก่อนที่จะพาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าตั้งแต่ถูกจับเนี่ย
ญาติของในเจมไม่ได้มาเยี่ยมแม้แต่คนเดียวค่ะ
มีแต่แฟนสาวนะคะที่มาขอเข้าเยี่ยมเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่ม
พอเห็นแฟนนุ่มก็ร้องไห้ฟูมฟาย
พยายามขอให้ตำรวจพาตัวออกจากห้องขังไปที่ห้องเยี่ยม
ซึ่งก็ตำรวจบอกไม่สามารถทำได้นะคะ
รองภูมิกับฝ่ายสอบสวนสพชะอำบอกว่า
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ
ก็คือชิงทรัพย์ผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก็รวมกับอีกสองข้อหาที่แจ้งไปก่อน
หน้านี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยกระทำทารุณโหดร้าย
และบุกรุกเข้าไปในเคหาสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย
นี่ข้างก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ที่ที่นำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด